พาไปภูเก็ตภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ฮะรอบนี้เกือบมีนักท่องเที่ยวตาย
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับโควิดนะรอบนี้เกือบตายกลางทะเล

คว้าอะไรได้คว้าครับคว้าอะไรอะโขดหินคว้าโขดหินคือถ้าหลุดโขดนี้ไป

แล้วปล่อยนี่นี่เห็นฝั่งไหมเนี่ยที่ถ่ายรูปถ่ายภาพอยู่เนี่ย
มันมาไม่ได้มันเหมือนเป็นน้ำวน

เขาเรียกว่าอะไร lifeguard อะพี่ lifeguard มายังไงอะนั่นคืออะไรอะกระดาน
คลื่นคือจะขี่เจ็ดสกีมา
ก็กลัวมันจะแรงเกินแล้วมันจะชนโขดหินจะอันตราย
ดังนั้นก็มาแบบเลียดค่อยมา

พูดกันอะคุยฝรั่งโดดลงมาเดี๋ยวจัดการให้
คือพอลงมาปุ๊บเนี่ยพี่เขาก็รีบเอากระดานโต๊ะขึ้น
เข้าไปรับฝรั่งรายนี้ทันที
สุดท้ายแล้วภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่เกี่ยวนะฮะแต่อยู่ในช่วงเทศกาลของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เกือบจะมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใน พื้นที่ แล้ว เอออันนี้สนุกยังไม่สนุกไม่ออกแล้วหลอนอยู่เลย โอ้ย ดู ดูคลื่นแรงมาก น่าจะเข็ดไปสองสามวัน
ใช่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหาดในหานจังหวัดภูเก็ตนะครับ